เบรกนี้ต้องถามคุณผู้ชมว่าพร้อมกันแล้วหรือยังคะ
ที่จะไปท่องเที่ยวทั่วไทยกับเราสองคน
พาไปดูที่ต่างที่คนชอบไปช่วงกลางเดือนกับช่วงปลายเดือน

ที่แรกนะคะไปทุ่งนากันก่อนเลยค่ะ

ของนางบุญล้อมงาสารวัยหกสิบสี่ปี
ชาวบ้านดงเกลือหมู่สิบตำบลคุเมือง
โอ้โหคนมากันแน่นขนาดจากหลายจังหวัดเลยนะคะ
เขาบอกว่าเขาอยากมาขอเลขเด็ดจากต้นยางนา
ที่เขาเรียกกันว่าเจ้าแม่ทิพย์เกษร
มีคนโชคดีถูกสลากงวดก่อนหน้า
นำชุดไทยผ้าสีต่างมาพันรอบต้นยางนาด้วย

ผ่าศูนย์กลางประมาณแปดสิบเซนติเมตรได้

แล้วก็ดีดกลับมายืนต้นเองได้อีกครั้ง
คนก็เลยรู้สึกว่าหูมันมันไม่ปกติอะ

แถมมีคนทรงหลายสำนักมาให้เลขเด็ด

เนี่ยคุณผู้ชมทุ่งนาแดนนี้มีความหมายมากเลยค่ะ
ทุกคนมาขอเลขกันตลอดทั้งวันวันละเป็นพัน
งวดนี้เขาบอกเขาส่องได้หลายเลขนะคะ สอง เจ็ด ห้า หก หก เจ็ด แปด เก้า
แปดแปดอ้าวมีเลขเบิ้ล ครับ อะไปต่อที่นครสวรรค์นะฮะ
กลุ่มชาวบ้านในหมู่บ้านเนินทองตำบลทับกฤษอำเภอชุมแสง
ร่วมกันทำพิธีบวงสวงเจ้าแม่หมอนทองครับ
เป็นบ้านของนางบุญสืบคำพามรักร่างทรงวัยเจ็ดสิบปีคนนี้นะฮะ

เจ้าแม่เนี่ยให้โชคลาภกับลูกหลานทุกปีนะฮะ
ปีนี้ก็มีการจุดประทัดถวายเจ้าแม่
แล้วก็มีเลขหางประทัดเกิดขึ้นนะฮะเดี๋ยวก็จะได้เห็นกันเพราะว่าชาวบ้านเขาเอาไปโชว์กันด้วย
ระหว่างที่ทำพิธีก็เกิดปรากฏการณ์พระอาทิตย์ทรงกรดระหว่างการทำพิธีนะฮะ
ส่วนเลขหางประทัดก็มีแปดแปดกับหนึ่งหกแปดเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
อันนี้ก็พระอาทิตย์ทรงกฎเขาก็ทำให้ ก็เมฆบังนิดๆมีเมฆบังหน่อยๆแต่พอเห็นเงารุ้งๆอยู่บ้าง ครับครับ
เลขหางประทัดมาหรือยังอันนี้ไง เห็นไหมเห็นไหมคะเห็นแล้วเนาะ อ่า อันนั้นแหละฮะ ครับ
แคปไว้นะคะอ่าไปวัดประชุมมิตรบำรุงที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองกันบ้าง
ชาวบ้านเนี่ยไปไหว้ขอโชคลาภกุมารทองไอ้จุกให้โชคกันมาหลายงวดแล้วนะคะ
เมื่อวานนี้มีคนเดินทางไปจากชนบุรีบอกว่าตั้งใจเลยจะมาขอเลขเด็ดที่นี่
เสี่ยงเซียมซีมาปุ๊บได้หมายเลขสองแปด ต่อมามีชาวบ้านจุดประทัดเส้นไหว้กุมารทองไอจุกที่ใต้ต้นโพ
ซึ่งเป็นจุดที่เคยพบรถตักดินของเล่นหล่นอยู่ปรากฏว่าได้เลขตองคุณ
แล้วแต่คนจะตีค่ะคุณผู้ชมมันตีไปได้เยอะนะคะ
เอออะก่อนหน้านี้แม่บ้านวัดกระซิบบอกมาว่าเลขทะเบียนรถตักดินของเล่นอะเก้าสามแปดนะ โอ้อะ
แล้วแต่ความเชื่อสู่บุคคลแล้วกันนะครับคุณผู้ชมใช้วิจารณญาณด้วยแล้วกันนะฮะ
อีกครั้งยังไม่เคยเห็นใครรวยจากการเล่นลอตเตอรี่เป็นอาชีพนะคะ
คือคนจะรวยก็ต้องถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะซึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ได้นะคะ